พาไปม่วนซื่นโฮแซลที่ภาคอีสานกันบ้างก็แล้ว กันนะครับ ค่ะ
ที่จังหวัดขอนแก่นครับปีนี้บรรยากาศการเคาน์ดาวน์ต้อนรับปีใหม่
ก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับที่สำคัญเสน่ห์ปีนี้คือ
เขาอนุรักษ์ความเป็นไทยด้วย คุณผู้ชมดูครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินพร้อมรายงานสด

ติดตามพร้อมกันครับ เชิญครับ พ่อแม่พี่น้องครับผมแต่งกายด้วยลักษณะผ้าไทยอีสานแบบนี้
จากเวทีหลักของจังหวัดขอนแก่น ในการจัดงานเข้าดาวซอฟต์พาวเวอร์เข้าดาว สองพันยี่สิบสาม การแสดงอยู่บน
ที่ตอนนี้คุณผู้ชมครับเป็นการแสดงแรกที่เพิ่งการแสดงที่เพิ่งเกิดขึ้นก่อนหน้านี้มีการแสดงหลักอยู่บริเวณโดยข้างหลายหลายคุณผู้ชมครับ
นอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมผมอยากพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศรอบข้าง
เริ่มต้นขึ้นแล้วกับการจัดงานเข้าดาวซอฟต์พาวเวอร์ขอนแก่น สองพันยี่สิบสาม
ปีนี้มาในคอนเซ็ปต์ชมเฮือนโบราณ ชิมอาหารอีสานในตำนานสืบสานผ้าไทย
หรือการจัดงานเข้าดาวน์โดยทางเทศบาลนครขอนแก่น
เริ่มเปิดงานขึ้นตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา

การจัดงานจัดขึ้นอยู่เฮือนโบราณด้านหน้าของสารกลางจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งเป็นเฮือนโบราณจากอำเภอต่างทั้งยี่สิบหกอำเภอของจังหวัด
ซึ่งนี่ถือเป็นแลนด์มาร์คโตใหม่
และแลนด์มาร์คที่สำคัญของจังหวัดขอนแก่น
ที่เป็นแรงทายทอดวัฒนธรรมอีสาน
ที่ถ่ายทอดโดยลูกหลานชาวขอนแก่นของเฮ่านั่นเอง
หลายคนที่มาร่วมงานคุณผู้ชมผมอยากบอกแบบนี้ครับว่า
แต่งกายด้วยผ่าไทยบ่งบอกถึงวัฒนธรรมอีสาน
มารวมกันถ่ายรูปตามจุดต่างหลายหลาย
กิจกรรมหลักในงานผมอยากบอกแบบนี้เขาว่า
มีการคัดของดีของจังหวัดมาจำหน่ายในงาน
ชิมร้านอาหารรสเด็ดอาหารตำนาน
ชมการแสดงพื้นบ้านและความงดงามของผ้าไทย
ซึ่งกิจกรรมของดีเมืองขอนแก่น
กิจการอาหารอีสานรวมไปถึงการแสดงประกวดแต่งกายด้วยผ่าไทย
กิจกรรมออกร้านเพื่อเศร้าสุดผ่าไทย

โดยในคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมก็คือคืนนี้
มารวมกันทรงถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มงคล
ด้วยการเดินผ่านอุโมงน้ำ
อุโมงน้ำแห่งนี้บ่ธรรมดาคุณผู้ชม
แต่เป็นอุโมงนำที่เป็นน้ำมนต์นำมาจากวัดในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น
ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัด
เพื่อเป็นการสิริมงคลให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มารวมในงาน
และถือเป็นสิ่งดีก่อนที่สิก้าวเข้าสู่ปีใหม่
ที่กำลังสิมาถึงในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
ผมได้คุยกับครูหนุ่มสาวที่แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเขาบอกกับผมนะครับว่า
ที่เจ้าของนั้นมาจากแฟนแฟนลาวแฟนลาวมาจากสุพรรณบุรี
อยากที่จะมาเรียนรู้วัฒนธรรมอีสาน
เลยตกลงกันกับแฟนว่าสิส่วนสีส่วนกันใส่ผ้าไทยมาเที่ยวงานเขาดาวอยู่ปีนี้
ซึ่งต้องการอนุลักษ์วัฒนธรรมและสืบสารศิลปะวัฒนธรรมอีสาน
ให้อยู่คู่กับคนอีสานตลอดไป

ให้คนไทยทุกคนมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้

ก็เห็นเขาจัดงานก็เลยอยากจะพาแฟนมาเปิดหูเปิดตาเบิ้งวัฒนธรรมอีสาน
เพราะว่าแฟนไม่เคยรู้จักวัฒนธรรมอีสาน

ค่ะ แบบบ่เคยรู้จักวัฒนธรรมอีสานเลย
ค่ะเพราะเขาเป็นคนภาคกลางเขาก็เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับประเภทอีสาน
ก็อยากให้ชาวไทยทุกคนมีความสุขค่ะลำรวยค่ะ

พ่อแม่พี่น้องครับตลอดการจัดงานในมือนี้
คนที่มาร่วมงานนั้นต่างพากันหอบลูกจุงหลาน
บางคนมาเป็นครูคนบ่มีครูบ่มีผู้สาวมานำกับมากับหมู่ครับ
แต่งกายด้วยชุดผ่าไทยยังสวยสดงดงาม
หลายคนพากันถ่ายรูปเก็บเป็นที่ละลึก
หลายคนก็อวดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายกันที่ตัวเองสวมใส่
สั่งห้อยยิ้มและความสุขขาดหายไปโดนล่ะครับ
ขาดหายไปโดนตั้งแต่โควิดที่ผ่านมา
ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีการจัดงานครั้งยิ่งใหญ่นำ
ภายในงานนอกเหนือจากสิมีการแสดงเทิงเวทีแล้ว

ถือว่าเป็นการพิเศษกว่าหลายบอลคุณผู้ชม
พิเศษจังใดเป็นการฉายแบบย้อนยุค

ยากเพราะว่าเป็นการใส่เครื่องสายหนังแบบโบราณ
จัดสไตล์ให้กับคนที่มาร่วมงานโปรแกรมมื้อนี้คุณผู้ชม
ม่วนอีหลี คนไฟบิน
หนังเรื่องลูกอีสาน สิบห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด
และเรื่องสุดท้ายไอ้เพชรบขสวสาน
ทั้งหมดนี้เจ้าภาพเอามามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อเป็นการทรงถ่ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบจุก

ขณะที่การแสดงเทิงเวทีนะคุณผู้ชมครับ
ทั้งการมีการเดินแบบผ่าไทย

การแสดงตลกจากนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
หลังจากนั้นที่เป็นการแสดงวัฒนธรรมอีสานจากโรงเรียนขามแก่นนคร
และการแสดงของชุมชนบานโจทย์มารำเพลินมาเตยลา
ที่สำคัญคืนนี้พลาดบ่ได้อีหลีกับการแสดงของแม่หมอลำของแม่ราตรีศรีวิไล
หลายคนหูจักลาวในนามของฉายาราชินีอีสานลำซิ่งวสัน
มาร่วมการแสดงในงานนี้ด้วยซึ่งหลังจากนั้นคุณผู้ชมไฮไลท์สำคัญที่เกิดขึ้น
เวลาประมาณยี่สิบสามนาฬิกาซึ่งเป็นการนับร่วมกันนับถอยหลัง
การแสดงเทิงเวทีด้านหลังของผมนี่ยังมีขึ้นเรื่อย

พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บ้านพากันมามาเบิ่งการแสดงในมือนี้
สิเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่

ความสนุกให้กับพ่อแม่พี่น้องสุขู่สุขคนเด้อ